ดูปัญหาน้ำท่วมที่ตัวเมืองชายภูมิหน่อยคือน้ำท่วมระลอกสองแล้วนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยต้องมาปูเสือนอนกับพื้นต้องให้เด็กนอนบนรถคือบ้านเนี่ย
น้ำท่วมสูงเป็นเมตรเดี๋ยวไปดูความลำบากของเขากันหน่อยนะคะ
คะ น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมบ้านเป็นของของครัวมันนี่เลยดิ
แล้วหลานยุ่งเลยล่ะ รอบใดในรอบสอง
ก็ถือว่ามันเสียเหมือนว่าเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวพัดหลอกพัดล้มพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าไปหมดเอาวันนั้นแต่รอบแรกแล้ว
แล้วรอบแรกที่น้ำเริ่มแห้งมาอยู่ได้กี่วัน
มาอยู่บ้านเข้ามาอยู่บ้านได้ประมาณอาทิตย์นึงก็มาอีกน้ำเข้ามาอีกรอบนี้ เพิ่งเข้าไปอยู่เพิ่งทำความสะอาดเสร็จ
คืนจะยังไงอะโอ้นี่ที่บ้านนี่ท่วมแบบนี้ใช่
แล้วอยู่กันยังไงไหนจะยุงไหนจะฝนไหนจะอะไรหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ นางนาฏโชคสิริอายุห้าสิบเจ็ด
ชาวบ้านหมู่เจ็ดบ้านห้วยหลัวตำบลหนองนาแซง
อำเภอเมืองชายภูมิก็เลยบอกเนี่ยมาดูที่บ้านสิ
น้ำท่วมแบบนี้แล้วจะอยู่กันยังไงไม่มีที่อยู่
ก็ต้องไปอยู่กันบนถนนหอบปูย่าหลานหอบเสือหอบอะไรไป
ก็ต้องไปอยู่กับริมถนนแบบนั้นอะจนกว่าน้ำจะลด โอ้นี่
แล้วถามว่าเอาแล้วแล้วกินอะไรกันของบริจาคล้วนล้วนค่ะอ่า
สารมาบริจาคทีก็กิโลนึง บางทีก็สองกิโล ครับ
น้ำดื่มได้มาทีก็สิบแพ็คแต่มันหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่มีน้ำดื่มแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
อยากขอความช่วยเหลือนะคะ หมดแล้วจริงๆไม่เหลืออะไรเลยครับ
หมู่บ้านใกล้เคียงก็ถูกตัดขาดเหมือนกัน อืม
รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้โดยเฉพาะบ้านห้วยหลัว
บ้านโนนว่านไพรบ้านโนนดู่ น้ำท่วมถนนเส้นทางเข้าหมู่บ้านสูงเป็นเมตร
ต้องใช้เรืออย่างเดียวถึงจะเข้าออกได้
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะปล่อยให้เขาอยู่ข้างถนนไม่ได้นะคะ
ขึ้นมาจากท่อนี่แบบขึ้นมาแบบไม่หยุดเลยนะฮะ คือมันไม่ใช่แค่ความเดือดร้อนธรรมดาฮะ ใช่ค่ะ
เขาทำมาหากินทำอาชีพอะไรไม่ได้ ไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เรือกสวนไร่นามันพังหมด เจอละลอกแรกคิดว่าเอาหมดไปแล้วนะ
ความความสะอาดบ้านเดี๋ยวคงจะพอจะลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่ง
เจอละลอกสองเข้าไปนี่ตายเลย และที่น่าเป็นห่วงมาก
น้ำดื่มยังไม่มีเลยตอนนี้มันหมดแล้วว่าหมดทุกอย่างเลยค่ะ